ชวนคุณผู้ชมไปทานไอตรงไอติมกันหน่อยที่จังหวัดบุรีรำ
เพราะคนขายพ่อค้าไม่ธรรมดา
แต่งตัวสุดเฟี้ยวแถมลีลาก็เด็ดด้วยครับ
เป็นยังไงลีลาไม่ธรรมดา
แล้วดูเสื้อเขาสิชุดเขาสิ
ใส่สูตรผูกไทยอย่างเท่
นี่คือพ่อค้าขายไอติมนะ
ชื่อว่านายนูผาพิมพ์อายุเนี่ยก็เจ็ดสิบแล้วนะ

แต่งตัวหล่อเหลาตระเวนขายไอติมแบบนี้
ขี่มอไซค์พ่วงข้างขายไอติมกะทิสูตรโบราณไปทั่วเลยฮะ
นอกจากจะแต่งตัวหล่อแล้วนะ
ตาหนูตาหนูยังติดเครื่องเสียงเปิดเพลง
เพลงลูกทุ่งส่วนใหญ่นะลูกทุ่ง

เรียกลูกค้าน้องหนูติดอกติดใจกันเป็นแถว
ผมชอบอะไอติมใส่ถ้วยแบบนี้สีชมพูเนี่ย
อย่าลืมนะใส่ถั่วมาด้วย

ถ้ามีข้าวนงข้าวเหนียวยิ่งดี อะ จัดมาเลย
เขาบอกว่าลูกค้านะทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ให้ความสนใจเป็นแถวแวะเวียนมาซื้อไอติมกินคลายร้อน

ละลายหมดแล้ว ยังกินไม่ทันหมดเลย
นี่มูฟมาตรงนี้เพราะลูกค้าเรียกนะขยับไปหาใกล้
ไอติมโคนเดี๋ยวก็ดีบอกเลยว่าติดอกติดใจเยอะจริง
เจ้าของร้านตานูเล่าให้ฟังว่าไอติมกะทิโบราณเขาเนี่ย
สูตรมาจากเพื่อนอีกทีแล้วก็ขายมานานแล้วเกือบยี่สิบปี
แล้วที่แต่งตัวแบบนี้เขาชอบเขาเป็นคนเรียบร้อย
แต่งตัวอย่างนี้ให้เกียรติลูกค้า
ใส่สูตรที่บ้านมีสูตรเยอะนะสูตรหลายตัวด้วย
เปลี่ยนผัดเปลี่ยนหมุนเวียนใส่สูตรมาขายไอติมแบบนี้

ออกตะเวนขายตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะ
บางทีบ่ายสองบ่ายสามหมดแล้ว

สบายเลยเราก็มีตู้เก็บไอติม โอ้โห ยอดขายไม่ต่ำกว่าวันละสองพัน

มาเย็นหมดแล้วคุณไปซื้อกิน
น่ารักเป็นกำลังใจให้สู้ครับ
ชื่นชมคนทำมาหากินนะคะ